ตอนนี้สังคมออนไลน์ของฝรั่งเศสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะถึงผู้นำของประเทศตัวเองนะคะ
เป็นการวิจารณ์ถึงเรื่องของค่าจ้างช่างทำผมส่วนตัวที่บอกว่าเดือนละเกือบ สี่แสนบาทค่ะ
พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของฝรั่งเศสนะคะรายงานว่ารัฐบาลออกมายืนยันว่า
นายฟรองซัวอลองประธานาธิบดีฝรั่งเศสจ่ายเงินค่าทำผมถึงเกือบ หนึ่งหมื่น ยูโร หรือประมาณ สามแสนเก้าหมื่น บาทต่อเดือน
แต่ว่าได้เน้นย้ำว่าได้มีการตัดงบประมาณปฏิบัติการต่างๆของประธานาธิบดีในทำเนียบของประธานาธิบดีไปแล้วร้อยละ สิบห้า ถึงร้อยละ
หลังจากที่ออลองเข้ารับตำแหน่งต่อจากนายนิโคลา ซากาซี ซาโกซี อดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสในปี
และยังกล่าวเสริมอีกด้วยนะคะว่าช่างทำผมส่วนตัวของนายออลองนั้นต้องปิดกิจการเพื่อมารับหน้าที่เป็นช่างทำผมส่วนตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ได้รับค่าจ้าง เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ยูโร หรือเกือบ สี่แสน บาทต่อเดือนค่ะ
ชาวฝรั่งเศสส่วนใหญ่ต่างมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะคะบอกว่าพวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณของสาธารณชน
ส่วนในทวิตเตอร์ค่ะได้พูดคุยถึงประเด็นนี้กันอย่างยืดยาวนะคะและมีการนำภาพและวิดีโอของประธานาธิบดีไปล้อเลียนการตกแต่งทรงผมของบุคคลต่างๆ
เช่น ทรงร็อกแอนด์โรลทรงพังก์รวมไปถึงทรงผมของพระราชินีอลิซาเบธที่ สอง รวมทั้งทรงผมของสลาตันอิบราฮิโมวิชนะคะซึ่งเป็นกองหน้าทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงแม้กระทั่งทรงผมของอดีตคนรักเก่าอย่างวาเลรีทรีแอร์แวร์ด้วยค่ะ